เนี่ยวันนี้เห็นภาพนี้กันเยอะบอกว่า แฟน สาวส่งแบบ ว่าหนุ่ม ประกวด ใช่ ค่ะ ก็ ก็คือเอาตรงว่า

ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยถ้าเราได้ประกวดเวทีนั้น
แล้วก็ได้มงมาเนี่ยมันจะเลิศมาก
เพราะว่ามันจะมีตำนานเยอะเกี่ยวกับธิดาสารตายายจำแรงนะคะ
ก็คือล่าสุดเป็นที่พูดถึงกันในโซเชียลเลย

ธิดาสารตายายจำแรงปี สองห้าหกห้า ณ เวทีกลางตรงข้ามศาลตายาย
ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นเวทีนางงามสาวประเภทสองระดับตำนาน
ที่เปิดโอกาสให้เหล่าชายแท้สาวประเภทสอง
ร่วมประชันความสามารถเพื่อชิงเงินรางวัลชนะเลิศนะคะ
วันนี้ค่ะโดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพระบุว่า
ของเวทีนี้เขาจะมีกฎเกณฑ์ก็คือเราจะต้องไปสอง part ก็คือ
แต่งชายหนึ่งครั้งแล้วก็แต่งหญิงหนึ่งครั้ง
ซึ่งก็จะมีแต่งหญิงก็จะเป็นชุดธรรมเนียมของปกติ
คือจะมีการตีฟาล่าต่าง
เออก็เนี่ยขอดูภาพก่อนมีตีฟาร่านี่
ก็จะมีความหน้าจึ้งหน้าสดหน้าใสคือแบบ

ให้แต่งเป็นผู้ชายแล้วก็พอจำแรงคือคะแปลงกายฟู้
ซึ่งพอเป็นผู้หญิงถูกไหมคะ

ก็คือน้องคนเดียวกันคือน้องน้องเคียนนะคะก็คือ
แต่งเป็นภาพชายก่อนก็คือหล่อมาก

เนี่ยนาง ดูนะนางเดินทอดเห็นไหมเขาปรากฏ
เขาบอกว่าเทรนด์แป๊บเดียวเองนะคะเทรนด์การเดินแป๊บเดียว

พิธีกรหรือเปล่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มมองข้างหลังอีกแล้วเนี่ย
นี่หนุ่มตอนเป็นชายหนุ่ม ตอนเป็นชายหนุ่ม

เนี่ย

ก็คือแบบว่ามีเวลาเต็มตัวแป๊บเดียว
แต่ก็ออกมาได้ขนาดนี้เพราะสุดท้าย
ก็คือตอนแต่งชายก็หล่อ

เลือกที่สอง แฟน ใช่ค่ะแฟนสาว แล้วคนที่ส่งประกวดคือแฟน นาง
ส่วนนี่รูปร่างชายหนุ่มก็ได้ท็อปสิบในการ
แต่งกายฟังเสียงนิดนึงค่ะ
แฟนเคยประกวดมิสแกรนด์อะไรพวกนี้ฮะแล้วเขาก็บอกว่ามันมันเหนื่อยนะ
แบบกว่าจะมาแบบเป็นนางงามได้กว่าจะยืนกว่าจะอะไรมันมัน
มันคือการปรุงแต่ง บางมันเป็นการปรุงแต่งแต่ต้องทำยังไงให้มันเป็น
ธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเออบางคนก็ดูเป็นธรรมชาติ
ดูไม่ออกครับมันมันมันก็เลยแบบมันจะยากแค่ไหนเชีย
ก็เลยแบบ คือคือ อ๋อคือทำคอนเทนต์ใน TikTok กันเล่นอยู่แล้วครับ
พวกพวกถ่ายคลิปแต่งหญิงแต่งชายครับผมแต่งหญิงแฟนแต่งชายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หล่อนะ ใช่แล้วเขาก็แบบยอมด้วยไงแฟนให้ทำก็ทำ
ได้เข้าใจว่าเวลาไปประกวดมันใช้เวลานะ
กว่าจะแต่งตัวกว่าจะประกวดได้อะไรอย่างงี้แต่คือเวทีนี้คือเป็นที่
มันมีสีสันมันมีแบบเนี้ยพอมันมีมันมีคล้ายแบบลูกเล่น
ทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อเนาะพี่ก็จะต้องแบบเดินออกมาช้า
หน่วยนาฏเนี่ยคือเขาแบบมีทั้งพาร์ทชายและพาร์ทหญิง
แล้วคนก็ลุ้นว่าแบบบางทีก็จำหน้าไม่ได้

สารตายายสุพรรณเนอะ

กระเทยต้องไปเยี่ยวไปเชียร์เพื่อน

ตีฟาร่างูเห่ายังมาเลยเนี่ยฟาร์มผมต้องมา

เห็นบางทีแบบเพื่อนไปส่งเพื่อนประกวดอะ
ต้องใส่วิกครึ่งหนึ่งไหมแล้วตีหน้า
แล้วก็เหมือนฟาร์มผมเขาเรียกว่าฟาร์มผมพี่
ก็คือแบบเอาผมจากไหนมารวมกัน
เป็นก้อนเดียวกันแล้วก็กว่าจะทำแบบออกมาเป็นรูปทรงอะพี่
แล้วก็ฉีดสเปรย์คือต้องสเปรย์ไอ้ยี่ห้อที่แบบแข็งอะ

ต้องสเปรย์แบบแข็งน้ำสีฟ้าชมพูชมพูเนี่ยอยู่ทั้งวัน

ถูกค่ะลมโกรธก็คือแข็งลืมคอตั้งเลยค่ะ